สู้เพื่อเธอ เพื่อแผ่นดินที่แสนรักมัน
นานแค่ไหนรู้ไว้ไม่หวั่น หัวใจ
เมื่อต้องเจอแม่น้ำเชี่ยวกราก
อุปสรรคที่แสนยิ่งใหญ่
จะพาเธอให้พ้นทุกภัย เช่นไร
อย่าเพิ่งท้อแท้เพราะฉันไม่เคยจะท้อถอย
สองมือจะไม่ปล่อย ขอจงอย่าหวั่นใดใด
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามไป
ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่ง
ดังที่ตั้งใจ
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน
เพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส
วันนั้นอีกไม่ไกลสิ่งที่ฝันไว้
จะกลายเป็นจริง
วันนั้นอีกไม่ไกล
สิ่งที่ฝันไว้จะกลายเป็นจริง วัน

ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรัก
ใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม
ชีวิตที่เกิดมา
เธอคือสิ่งที่ยึดมั่น
ทั้งรักทั้งผูกพัน
เพราะเธอนั้นคือประเทศไทย
จะไม่ยอมให้ใครมาทำลาย
สองมือและหนึ่งหัวใจ
ของคนไทยทั้งชา
ร่วมมือกันประกาศชาติไทย
ยิ่งใหญ่นิรันดร์
ขอเพียงจริงใจ
ขอเพียงสามัคคี
ตั้งมั่นในความดี